สมพงศ์คุณาประถมหรืออีทโปรงลางสะออนนะครับนักร้องนักแสดงชื่อดัง
นำหลักฐานเว็บไซต์อ้างชื่อสำนักข่าวแห่งหนึ่ง
ที่มีการตัดต่อและเผยแพร่ภาพของอีท
แล้วก็นางศรีการคุณาประถมซึ่งเป็นแม่เลี้ยง
ลักษณะของการผูกคอเสียชีวิตนะครับ
โดยในเพจเว็บไซต์ดังกล่าวระบุว่าอีทไม่เลี้ยงดูแลมารดา
และในวันสงกรานไม่ได้เดินทางกลับบ้าน
จนทำให้นางศรีการน้อยใจจนผูกคอตาย
เมื่อวันที่สิบเจ็ดเมษายนที่ผ่านมา
ทั้งที่เรื่องนี้ไม่เป็นความจริงครับ
อีทโปรงลางสะออนกล่าวอีกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เข้าข่ายความผิดการนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ

ส่งผลให้นางหงคุณาประถมมารดาแท้

โดยอีทยืนยันว่าข้อมูลที่ถูกนำเสนอไปไม่เป็นความจริงครับเพราะเขาไม่เคยทิ้งแม่เลี้ยง
ง และตลอดเวลาที่ผ่านมาก็ส่งเสียเลี้ยงดูมารดาเป็นอย่างดี อีกทั้งเมื่อไปตรวจสอบไปยังสำนักข่าวที่ถูกกล่าวอ้าง ทางต้นสังกัดของสำนักงานข่าวก็ยืนยันว่าไม่มีการเผยแพร่ข้อมูลทำให้เชื่อว่าเป็นเพจปลอมครับ
อยากให้ตำรวจช่วยติดตามตัวดำเนินคดีตามกฎหมายครับ
ฝากเตือนผู้ที่ทำเพจปลอมนั้นว่า
ให้เอาความรู้ความสามารถไปใช้งานด้านอื่นที่เป็นประโยชน์
และไม่ส่งผลต่อคนอื่นจะดีกว่าครับ